คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถูกพูดถึงเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่โพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
คือมีผู้ชายคนนึงเขาเมาแล้วเขาก็ไปขอเงินพี่สาว
พี่สาวไม่ให้เงินเขาก็เลยคลุ้มคลั่งพี่สาวเลยแจ้งตำรวจ
ซึ่งเป็นตำรวจที่เคยมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้แล้วก่อนหน้านี้
เป็นตำรวจสพโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมตำรวจมาระงับเหตุ
ตอนแรกผู้ชายคนคลุ้มคลั่งคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจถีบรถ
แล้วสุดท้ายก็พยายามจะควบคุมตัวเอาไม้งามมาก่อน
แต่ว่าไม้งามมันหัก ตัวผู้ชายคนนี้ที่คลุมคลั่งมีมีด
เอามีดจะแทงตำรวจแล้วก็ฟันเข้าที่หัวของตำรวจ
ตำรวจได้รับบาดเจ็บนะคะตำรวจยิงใส่
ตอนแรกเนี่ยยิงใส่ไปที่ขาสองนัดครับแต่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ
จังหวะที่ชายคลุ้มคลั่งคนนี้เหมือนกับเขาก็ยอมแล้วอะนะถ้าสังเกตดูในมือเขาก็ไม่มีมีดแล้ว
ตำรวจนายนี้ยิงซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ยิงรอบสองเนี่ยโอ้โห คือยิงไปที่กลางอกอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาเสียชีวิตนะคะครับและคลิปเนี้ยคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้คือตอนแรกที่เป็นข่าวแล้วยังไม่มีคลิปนี้
คนชื่นชมตำรวจนายนี้นะคะบอกว่าโอ้โหเป็นฮีโร่ไปช่วยระงับเหตุ
ไปช่วยควบคุมชายที่คลุ้มคลั่งอารวาสในหมู่บ้านได้แต่สุดท้ายทางญาติบอกว่า
ดูคลิปนี้ก่อนขอความเป็นธรรมหน่อยว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ก็เนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมก็ช่วยกันวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อวาน
และส่งข้อความกันเข้ามาเยอะวันนี้ก็ช่วยดูกันต่อนะคะ

คลิปนี้หลานสาวที่อยู่บ้านตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุ
เป็นคนถ่ายเอาไว้ผู้ชายที่ถูกยิงใส่จนเสียชีวิต

ชื่อว่านายลำเภยจำปาหรือในปุ่งอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ตำรวจที่มาระงับเหตุและยิงนายลำเภยก็คือ
ร้อยตำรวจโทวิจิตบางปลาตำรวจสพโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ
คือตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บก็ถูกส่งโรงพยาบาล
แต่นายลำเภยเนี่ยเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายยี่สิบห้ากรกฎาคม
ทีมข่าวของเราค่ะคุณวิมลวันธรรมพักดี
ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะครับ
น้องแตนนามสมมุตินะคะเขาบอกว่า
วินาทีนั้นตัดสินใจยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
เพราะว่าได้ยินเสียงปืนแล้วหันไปเห็นว่า
ตัวนายลำเภยเนี่ยล้มลงไปแล้วเหมือนกับไม่มีทางสู้แล้ว
แต่ตำรวจยังโวยวายก็เลยคิดว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องแน่เลย
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมันก็เป็นเรื่องจริง
เพราะว่าตัวนายลำเภยเสียชีวิตเลยอะค่ะ
ลุงหนูนั่งเลยค่ะ นั่งแล้วไม่มีทางสู้แล้วค่ะ ตอนนั้น ลุงหนูแบบเดินไม่ได้แล้วนั่งเลยค่ะ เราเราคิดไหมว่ามันจะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น

ตอนนั้นแค่จะยกมือถือขึ้นมาถ่ายเหตุการณ์ไว้
ค่ะ อ่า

เดี๋ยว ลองดูคลิปที่ทาง หลานนะเขาถ่ายเอาไว้ในวันนั้น
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่หลานเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยห้าสิบแปดวินาทีนะฮะ
เออ

นักกี้เจ็บแล้วค่ะนักกี้ค่ะผ่าน ผ่าน ไม่

ออก ไม่ นี่กับบานชัวได้ ปลาไว้ ปลาไว้

ก็หลังสิ้นเสียงปืนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนายลำเพยเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะฮะเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ มีรอยกระสุนถูกยิงเข้าที่หน้าแข้งฝั่งซ้ายนะครับกระสุนเนี่ยฝังติดในกระดูกแล้วก็ถูกยิงเจาะหน้าอกทะลุหลังอีกหนึ่งนัด หน้าแข้งฝั่งซ้ายที่เป็นร่องรอยกระสุนเนี่ยคือที่ถูกระงับเหตุในตอนแรกนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยที่เข้าไปในคลิปเนี่ย

แล้วก็มีบาดแผลที่มือทั้งสองข้าง แล้วที่แขนด้วยนะครับมีบาดแผลที่เย็บอยู่ที่ศีรษะด้วยนี่คือการบาดเจ็บของตำรวจนะฮะ แต่คำถาม ก็คือว่า ก็คุณระงับเหตุได้แล้วใช่ไหมที่ชาวบ้าน เขามีคำถามแต่ตอนหลังที่เข้าไปอีกรอบเนี่ย จุดนั้นแหละทำไมถึงไปยิงกันถึงขั้นเสียชีวิต ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะทีนี้ค่ะ

ทีไรมาขอเงินแล้วโวยวายพังข้าวของ ช่วงที่ป้าทองคำไม่อยู่บ้าน ป้าลองกับหลาน ก็หนีออกไปนอกบ้านเพราะว่ากลัวนายลำเพยนี่แหละ นายลำเพยก็เดินโวยวายวนไปวนมาอยู่หน้าบ้าน เพื่อนบ้านก็เลยโทรไปบอกป้าทองคำป้าทองคำเลยโทรไปแจ้งตำรวจก็คือหมวดวิจิตรเพราะหมวดวิจิตรคนนี้เคยมาระงับเหตุตอนที่นายลำเพยเมาอา

เข้าไปอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้มันเข้าที่หน้าอกพอดีจนนายลำเภยเสียชีวิตคำถามคือ ไอ้ช่วงที่ยิงรอบที่สองอะค่ะคือ คนในครอบครัวบอกว่ารอบแรกเข้าใจได้เพราะตำรวจก็ถูกนายลำเภยเนี่ยแทงฟันหัว ยิงเข้าขาอันนี้เข้าใจได้เป็นการระงับเหตุแต่การยิงรอบสองเนี่ยค่ะคนในครอบครัวเขาติดใจสงสัยอืมครับ ว่า ก็เหมือนกับนายลำเภยก็ถูกยิงที่ขาล้มไปแล้ว ในมือก็ไม่ได้มีมีดแล้ว ครับ
แล้วเหมือนกับทำท่ายอมแล้วอันนี้คนในครอบครัวบอกแบบนี้แล้ว ทำไมถึงยิงรอบสองเข้าไปและรอบสองยิงเข้าที่กลางตัวแล้วกระสุนเข้าอกจนนายลำเพยเสียชีวิตตรงจุดนั้นเลยอะค่ะ ครับ ครับคือถามว่าตำรวจโดนหนักไหมก็หนักนั่นแหละ ใช่ไหม ถ้าไม่มีพวกเสื้อเกราะอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันแต่ก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกว่าชาวบ้านเขาก็มีคำถามว่าเอาก็ระงับเหตุได้แล้วนี่ แล้วทำไมต้องไปต่อหรือมัน มีความจำเป็น ค่ะ ใช่อืม ค่ะ

จันทองหลางอายุยี่สิบหกปี เป็นหลานของในปุ้ง ในปุ้ง คือนายลำเพยขออภัยฮะในปุ้งคือผู้ตายนะครับส่วนคนนี้คือคนที่ไปห้าม บอกตำรวจให้เบาเบาพอพอเนี่ยนะในคลิปเนี่ยคนนี้คือหลานของนายลำเพยชื่อนายพฤษภา อายุยี่สิบหกปีเขาบในปุ้งคือนายลำเพยชื่อเล่นชื่อปุ้งค่ะ อกกับเราว่าช่วงที่เกิดเหตุ

ตัวน้า แต่ตำรวจเดินมาแล้วก็ไปหยิบมีด แล้วเดินเข้าไปหาน้าเขา จะเตะหน้านะทำท่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีการเข้าไปประชิดตัวกันก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น ตอนนั้นเขาบอกว่าในใจเขาคิดว่าสงสัยน้าโดนยิงแน่ๆแล้วพอหันไปดูน้านอนคว่ำหน้าลงกับพื้นถนนไปแล้ว ถูกยิงไปแล้วจริงๆซึ่งนางพฤษภาบอกว่า

ผมก็เดินเข้าไปบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้แกปล่อยมีดอย่างเงี้ย ผมก็เดินเข้าไปแกก็ปล่อยมีด ตำรวจก็บอกให้ผมทิ้งมีดผมก็ทิ้งมีดแล้วก็เดินออกไป ทีนี้ตำรวจก็ ถือมีดเดินไปเตะแก แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาครับ ค่ะ พอพอเราได้ยินเสียงปืนแล้วพี่ทำไงหันมาดู หมด ก็หมดแล้วอย่างเงี้ย พูดพูดอะไรไม่ออกครับเกินกว่า

ที่เขาติดใจกับเหตุการณ์นี้ นายกิติศักดิ์จำปาเป็นกำนันตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์ก็เป็นลุงของนายลำเพยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับเจ้าหน้าที่ไปถามญาติของนายลำเพย เขาก็เห็นกันว่าหมวดวิจิตรทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเหมือนกับขาดสติในกาครับ รปฏิบัติหน้าที่ยิ่งพอดูคลิปทุกคนก็เลยบอกว่ามันยิ่งหดหู่เพราะว่าตัวนายลำเพยเองก็เหมือนกับเขาก็เคย
อารวาสเคยคลุ้มคลั่งเคยเมาอะไรแบบนี้แหละ แต่ว่าจังหวะที่เกิดเหตุเมื่อวันเสาร์เนี่ย เขาก็เหมือนกับยอมแล้วเหมือนกับร้องขอชีวิตแล้วหลังจากถูกยิงเข้าที่ขาในรอบแรกแต่ทำไมหมวดวิจิตรถึงยังเข้าไปเตะซ้ำและยิงซ้ำในรอบสองจนนายลำเพยเสียชีวิต เครับ ข้าใจว่านายลำเพยเคยมีพฤติกรรมเมาอาละวาดแต่ก็ไม่ได้มีประวัติทำร้ายร่างกาย
จะต้องไม่ตายฟรีหมวดวิจิตรควรจะถูกดำเนินคดีและอยากจะให้ออกจากพื้นที่ไปด้วยค่ะ
เขาไม่สู้เราแล้วนะเขาจะหนีเราแล้ว คือถ้าปล่อยไปแกก็ไม่สู้ใช่ไหม ก็ปล่อยไปแกก็ไม่สู้แกสตาร์ทรถไปก็หนีไปแล้วก็ เป็นแบบนี้มาตลอดไหมปกติเคยเป็นแบบนี้ เออพวกแกจะกลัวมากที่สุดคือตำรวจ แล้วเจ้าตัวแกมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหมครับตำรวจ
เจ้าตัวก็ไม่ธรรมดาแม้แต่กับผมแกยังตบอาวุธปืนใส่
แต่คุณผู้ชมคะมีประเด็นในลักษณะที่ว่า
มีการอ้างว่านายลำเภยผู้เสียชีวิตเนี่ย
แย่งปืนตำรวจจนปืนลั่นใส่ตัวเองจนเสียชีวิต

เรื่องนี้ค่ะนางประยงอนุญาหงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ป้าของนายลำเภยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
บอกว่าคือก่อนที่จะชุนละมุนกันเนี่ย
ได้ยินตำรวจพูดตลอดว่าทำไมไม่ยอม
สุดท้ายได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ตอนนั้นป้าก็ตกใจกรีดร้องตามที่ได้ยินเสียงในคลิป
แล้วก็ยืนยันว่านายลำเภยไม่ได้แย่งปืนจากตำรวจ
เพราะตอนนั้นไม่มีแรงแล้วแค่จะยืนยังลำบาก
หลังจากถูกยิงเนี่ยตัวหลานชายพยายามจะเรียกรถพยาบาล
ก็ได้ยินเสียงตำรวจพูดว่ามันตายแล้วจะจัดงานศพให้
ก็เลยเห็นว่าโอ้โหตำรวจทำเกินกว่าเหตุจริง
อยากจะขอความเป็นธรรมหน่อย
กอดแข้งค่ะแค่นั้น แล้วก็ เราก็เลยเอ๊ะแบบนี้เนาะเขาเป๊ะตีนนั้นซีดแล้วก็
ใกล้ใกล้ค่ะแล้วก็ ลอยลงเลย โอ้ยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่ง ไม่ได้แย่งค่ะ

สู้กับบุได้ แต่ข่าวออกมาว่า ผู้ตายนี่แย่งปืนตำรวจไม่มี
เพราะว่าเห็นเหตุการณ์จนวินาทีสุดท้ายที่ลมหายใจหมดเลยค่ะ
ด้านป้าทองคำพี่สาวของนายลำเภย
ผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกเลยว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทองคำบอกว่าป้าเองนี่แหละที่เป็นคนเรียกตำรวจมา
แต่เรียกมาให้มาดูแลความเรียบร้อยไม่ได้เรียกให้มาฆ่าน้อง
เพราะน้องเมาแล้วมาที่บ้านเป็นประจำก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อย
วันเกิดเหตุชาวบ้านเล่าว่าน้องอะบ่นว่ากลัวตำรวจกลัวกำนันกลัวผู้ใหญ่บ้าน
เดินถือมีดกวัดแกว่งไปมาแล้วก็บอกด้วยว่า
ลูกชายวัยสิบห้าปีของนายลำเภยเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้เหมือนกัน
พอพูดถึงพ่อทีไรร้องไห้ตลอดเลย
ตอนนี้ป้าทองคำบอกว่าสงสารหลานมากก็อยากจะเดินหน้าขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด
ไม่ได้เห็นตัวเห็นแต่เสือปิด ตอนนั้น ป้าทำความคิด คิดเห็นเนาะ ยังไงก็น้องเนาะ ถึงมันไม่ดีก็เป็นน้องเรา ก็เสียใจนะคะถ้าเห็นกิ๊บโมโหเลย ตำรวจ ทำเกินเหตุว่าทำเกินไปแค่โทรให้มาดูให้ ไม่ใช่ว่าจะโทรให้มาฆ่ากัน
เรื่องนี้ก็เลยทำให้ป้าทองคำจะไม่ยอม ค่ะ
ทีนี้ ฟังจากทางตำรวจบ้าง นะครับว่าตำรวจเนี่ยเขาชี้แจงเบื้องต้นว่าอย่างไรนะครับ ค่ะ
แล้วก็จะดำเนินการกันยังไงต่อนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้
พลตำรวจรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
ไปเยี่ยมอาการของหมวดวิจิตรตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพลสวรรค์นะครับ
ก็อาการก็บาดเจ็บจากการเข้าไประงับเหตุนั่นแหละนะครับ
นี่ฮะยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับมีอาการบาดเจ็บถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
แล้วก็แถวมือแถวแขนแต่ก็พูดคุยได้

ข้อมูลที่ทางตำรวจฝั่งตำรวจชี้แจงมานะครับ
บอกว่านายลำเภย มักมีพฤติกรรมก่อเหตุสร้างความวุ่นวายในพื้นที่มานานหลายเดือนแล้ว
ชอบไปขอเงินญาติครั้งละร้อยสองร้อยเพื่อเอาไปซื้อยาเสพติด
พอไม่ได้เงินก็จะอารวาส
แล้วทุกครั้งผู้ที่เป็นพี่ก็คือนางทองคำ
ก็จะโทรเรียกหมวดวิจิตรนี่แหละให้ไประงับเหตุ

แต่เวลาไปเนี่ยไม่ค่อยเจอฮะ ค่ะ
เพราะว่านายลำเภยเขาจะรู้ตัวแล้วเขาจะหนีทัน
พอรู้ว่าพี่สาวคือป้าทองคำโทรเรียกตำรวจให้มาเนี่ย
นายลำเภยนี่หนีแล้วตำรวจมาก็ไม่เคยเจอ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยบังเอิญได้เจอกัน
แล้วมีอาการคลุมคลั่งอยู่ก็เลยเกิดการต่อสู้ขัดขืน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตำรวจเกิดขึ้น
ฝ่ายตำรวจบอกว่าวันเกิดเหตุได้รับรายงานว่า
ช่วงที่กำลังต่อสู้กันหมวดวิจิตรถูกนายลำเภยฟันเข้าที่ศีรษะ
แล้วก็ที่มือที่แขนด้วยจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็พยายามที่จะให้หยุด
ใช้ยุทธวิธีต่างแต่นายลำเภยก็ไม่ยอมหยุด
เลยต้องยิงใส่เพื่อให้หยุดคลุมคลั่ง

ส่วนกระสุนนัดสุดท้ายนะฮะ
ตำรวจบอกว่าปืนลั่น ที่เข้าหน้าอกอะฮะ

แต่เมื่อมีคลิปของชาวบ้านได้รับการเปิดเผยออกมาเนี่ย
ว่ารักษณะของเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นสองช่วงแล้ว
เป็นช่วงที่ระงับเหตุแล้วเขาบาดเจ็บเขาลงไปนั่งแล้ว
กับช่วงที่สองที่บอกว่าปืนลั่น
ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อชาวบ้านร้องขอความเป็นธรรมมานะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมบอกว่า
ณขณะนี้นะครับเมื่อชาวบ้านมองว่าตำรวจทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับ
ไม่ตรงตามยุทธวิธีก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
และตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยกับหมวดวิจิตรต่อไป
ถ้าผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีทางอาญา
คดีทางอาญาเนี่ยค่ะตำรวจสพโพนสวรรค์บอกว่า
เบื้องต้นนะคะดูจากพฤติการแล้วแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่าย
ทางฝั่งตำรวจก็คือร้อยตำรวจโทวิจิตบางปลาโดนไปหนึ่งข้อหา
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการภูทรจังหวัดนครพนม
ระหว่างถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนะคะ
ส่วนฝั่งของผู้เสียชีวิตนะคะ ตัวนายลำเภยจำปาถูกตั้งสองข้อหา
ก็คือต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานโดยมีหรือใช้อาวุธ
และพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแต่ว่านายลำเภยเสียชีวิตไปแล้ว
ดังนั้นการแจ้งข้อหาก็เป็นเพียงขั้นตอนตามกฎหมาย
เพื่อนำไปประกอบการสอบสวนวินัยและดำเนินคดีอาญา
หมวดวิจิตรคนเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ วันนี้ทางภูมิกับการสพโพนสวรรค์พันตำรวจเอก
กวีศักดิ์สุขบางนะครับเดินทางลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะไปคุยกับกำนันในพื้นที่
ไปคุยกับชาวบ้านไปคุยกับญาติญาตินะฮะทั้งพี่สาว
แล้วก็ลูกชายของนายลำเภยหรือว่าในปุ้งในปุ้งนะครับ
เพื่อไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา
ขึ้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็เกิดจากตำรวจเนี่ย
ระงับเหตุแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คือนายลำเภยนะครับ จากการพูดคุยกันนะครับ
กำนันกับชาวบ้านบอกว่าติดใจการทำงานของหมวดวิจิตรนะฮะ
บอกกับภูมิกับการสพพลสวรรค์ที่เป็นผู้บังคับบัญชาไป
บอกว่าติดใจการทำงานของหมวดวิจิตรมีหลายอย่างที่แคลงใจ
ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างเช่น ไปถีบรถจักรยานยนต์เขาจนล้ม
ซึ่งตำรวจบอกว่าเป็นวิธีการสกัดคนร้ายหลบหนี
แต่ชาวบ้านมองว่ามันอันตรายถึงชีวิตได้
หมวดวิจิตร ใช้ปืนยิงใส่ในปุ้งตอนที่ถูกไล่ฟัน
บอกว่าเพื่อป้องกันตัวนะ ชาวบ้านมองว่า ป้องกันตัวนี่คือต้องใช้ปืนยิงหรือ
แต่จุดนี้ทางตำรวจเขาบอกว่าเขาก็ยิงที่ขาเขายิงใส่ขาเขายิงช่วงล่าง
เพื่อที่จะระงับนะครับ มีการเตะเสยเข้าหน้าแล้วยิงระยะเผาขนเข้าหน้าอก
อันนี้ช่วงสุดท้ายของคลิปเลยที่ท่านดูเนี่ยนะตำรวจบอกว่า เตะเพื่อไม่ให้คลั่งอีก
ส่วนที่ยิงมันปืนลั่นที่เข้าหน้าอก
แต่ชาวบ้านมองว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มีแรงต่อสู้อะไรแล้ว
นะแล้วคุณไปเตะเพื่อให้เขาหยุดคลั่งอะไรอีก
แล้วไปปืนลั่นยังไงลั่นใส่หน้าอกเขาแล้วเขาเสียชีวิตมันเป็น
การทำร้ายกันจนตายหรือเปล่ากำนันกิติศักดิ์กำนันในพื้นที่
บอกว่าจากคลิปที่เห็นยืนยันได้ว่า ในปุ้งเนี่ยนะก็แค่
ต่อสู้ขัดขืนในช่วงต้นนะตรงนี้มันไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
ถ้าเกิดดูจากในคลิปนะครับจะไม่เห็นว่ามีชายคลั่งยาอะไร
เลยอันนี้กำนันเขาบอกนะมีแต่ตำรวจนั่นแหละที่คุ้มคลั่งแล้ว

ตอนนี้นี่ผมดูแล้วว่าเกินกว่าเหตุถ้าถ้าสมมติอันนี้นะ
ถ้าสมมุติว่ามาระงับเหตุตามที่เขาแจ้งมา ความจริงยังไม่
ลงลงมือด้วยก็ได้เพราะว่าคนนั้นนี่เขาจะหนีอยู่แล้ว
เขากำลังเตรียมสตาร์ทรถจะหนีอยู่แล้วในเรื่องส่วนของ
วินัยหรืออะไรก็ขึ้นอยู่กับบุญของใครของมันแล้ว
คือออกให้ออกคืออย่างนี้หนึ่งก็คือ
ให้ย้ายเจ้าที่ที่ที่ก่อที่ที่ที่ที่ว่านี่ออกจากพื้นที่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ค่ะ สอง
ถ้ามีคำสั่งย้ายแล้วนี่ก็ต้องให้เอาคำสั่งนั้นมา

นะฮะ ประวัติที่ผ่านมาการทำงานก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ผิดพลาดผิดพลั้งอะไรนะครับ

นี่ก็เป็นคดีแรกกรณีแรกในการทำหน้าที่

เพราะว่าทางตำรวจตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะ